เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
เรื่องของการดูแลรักษาต้นไม้กันบ้าง
โอ้โหให้โลกเราสวย

ถูกต้องนะครับแต่ว่าไปเจอกับนี่ครับ
ต้นไม้ที่แบบบางทีมันยืนต้นตาย
แต่ว่ามันไม่ได้ยืนต้นตายตามธรรมชาตินะครับ
มีกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดี
อยากจะลักลอบตัดต้นไม้ไปทำให้มันยืนต้นตายโดยการไม่เป็นธรรมชาติ
ก็คือไปฉีดยาฆ่าแมลงใส่
นั่นแหละครับทำให้มันตายยืนต้นตายนั่น

ถูกต้องเจ้าหน้าที่ครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้
การทำบายพาสต้นไม้ครับ
เพื่อให้ต้นไม้พวกนี้ยังสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้
นึกว่ามีแต่ทำบายพลาสคนต้นไม้ก็มี
คือต่อลมหายใจให้กับต้นไม้มีชีวิต

ต่อชีวิตให้กับต้นไม้ที่ถูกลักลอบใส่ยาฆ่าแมลงหรือว่าการ

ก็มีทางด้านนายประเสริฐบุญธาวงศ์หัวหน้าหน่วยนะครับ
นำทีมลงพื้นที่บ้านแม่เสรียงครับ
เพื่อทำการบายพลาสต้นศักดิ์เจ็ดต้น
ที่ถูกหยอดยาฆ่าแมลงนะครับ
ลักษณะที่พบก็คือมันจะเป็นแบบนี้
ต้นศักดิ์ถูกการและใส่สารพิษมานานหลายวัน
ใบของมันจะเริ่มเฉาสังเกตได้ง่าย
เจ้าหน้าที่จึงต้องต่อถุงน้ำเกลือซึ่งเป็นกลูโค้ชเพื่อหล่อเลี้ยง
แล้วก็ใช้กิ่งลำต้นเชื่อมต่อระหว่างบาดแผล
ที่ทำการบายพาสด้วยการปิดด้วยว่านรางจืด
เพื่อให้ช่วยให้มีอาหารขึ้นไปเลี้ยง
ในส่วนที่อยู่ตรงปลายยอดได้รวดเร็วยิ่งขึ้น
แล้วก็เพิ่มน้ำเลี้ยงให้ความชุ่มชื่นต่างในแต่ละส่วนได้มากขึ้น
เพื่อให้มันนั้นมีชีวิตอยู่ต่อไปได้นั่นเองนะครับ
เขาเรียกว่าการทำใบพัดเนี่ยเห็นไหมเขาจะเลาะจุดที่โดน ยาฆ่าแมลงเข้าไป
แล้วเขาจะอัดให้เป็นบ่อไว้เป็นท่อ
แล้วก็จะมีกิ่งเชื่อมันอ้อมมันขึ้นไปแบบนี้
นี่ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็อย่างที่หลายคนทราบนะครับ
มันจะมีแบบกลุ่มที่เป็นแก๊งลักลอบที่ตัดต้นไม้
เขาก็จะนิยมใช้วิธีนี้แหละการต้นไม้เพื่อให้มันยืนต้นตาย
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่

ถูกต้องเป็นการวิธีหนึ่งในการลักลอบตัดต้นไม้แบบหนึ่ง
โอ้โหร้ายเนอะ เดี๋ยวนี้เขามีกันโอ้โหตายละ
ทำกันแบบนี้เลยอะเพราะว่าการตัดต้นไม้พวกนี้ต้นศักดิ์อย่างเงี้ยเนี่ย
ถือว่าผิดกฎหมายนะครับถ้ามันยังไม่ได้ยืนต้นตายแบบนี้
แต่ว่าพอมันมีการยืนต้นตาย

เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็รู้ทันนะ
เพื่อที่จะช่วยเหลือให้มันยังมีชีวิตอยู่ต่อนั่นเองนะครับ
วิธีช่วยต่อลมหายใจให้กับต้นไม้แล้วนะ
ใครที่คิดว่าจะทำแบบนี้นี่ไม่ได้แล้วนะคะไม่สำเร็จนะคะขอบอกค่ะ
แล้วการทำลายมันเกิดขึ้นแป๊บเดียวนะ
แต่กว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้เวลากี่ปีคุณผู้ชม